นาฬิกาสามนาทีชั่วโมงที่สามของเช้าข่าวชัดโซเชียลนะฮะ

สวัสดีทั้งสองท่านครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
เช้านี้หลายคนตื่นมาออกจากบ้านฝนกระจายตัวหลายจุดเลยทีเดียว
นี่ก็ตกตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา
เมื่อเช้าผมก็ขับรถฝ่าฝนมาเหมือนกันนะ

แน่นอนตอนนี้หลายคนอยากจะดูภาพภาพหนึ่ง
เมื่อคืนนี้มีปรากฏการณ์จันทรุปราคา
นี่สองเราไม่ได้จูงมือกันไปดูเลย

ฝนตก เลยมีภาพมาให้ดูหน่อยนะครับ
เมื่อคืนภาพจันทรุปราคาที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร
เมื่อคืนนี้ทั้งนักวิทยาศาสตร์ทั้งศัยศาสตร์
ก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญว่าวันที่ แปด เดือน
ถ้าหากดูจากอาจารย์นางฟ้าพยากรของเรา
เลขพลิกชีวิตเลขแปดนี่เป็นเลขของพระราหูพอดี
วันที่แปดเดือนแปดแล้วก็เป็นราหูอมจันท
ก็ถือว่าเป็นวันแรงวันที่ขอพรแล้วเนี่ยจะได้โชคราบอะไรอย่างนี้
หลายคนก็อยากจะเห็นเรื่องดวงจันทร์

เกิดปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์แบบนี้นะครับ

นี่คือลักษณะที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
จะสังเกตว่าเงาของโลกเราค่อยบดบังดวงจันทร์ของเรา
หลังจากนั้นก็จะไปทำให้ดวงจันทร์กลายเป็นสีแดง

ซึ่งปรากฏการณ์ที่จะสามารถเห็นได้ชัดคือช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน ยี่สิบสาม นาที

ที่หลายคนเฝ้ามองดูนอกจากคนไทยแล้วต่างประเทศเอง
ก็เฝ้าจับตาปรากฏการณ์นี้เช่นเดียวกันนะครับ

เป็นภาพที่ท่านผู้ชมส่งมาให้กับพวกเราได้ชมกันในเช้าวันนี้นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันต่อสำหรับประเทศไทยของเรานะครับ
ตอนนี้เองอย่างที่หลายคนได้เจอกันก็คือเรื่องของสถานการณ์ฝน

วันนี้ก็ตกในหลายจุดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ตอนนี้โลกของเราถ้าหากตรวจสอบเนี่ยนะครับภาพถ่ายดาวเทียม
เดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรา
รวมไปถึงพื้นที่ที่อยู่รอบกันบ้างนะครับ

จากการตรวจสอบตอนนี้ภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงให้เห็นเรื่องของกลุ่มก้อนเมฆนะครับที่มีการก่อตัวอยู่หลายจุดละทีเดียว
โดยตอนนี้ปัจจัยหลักก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
เกาะตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับ

แล้วก็บริเวณแถวปากอ่าวเบงกอยหย่อมหนึ่ง

ก็คือบริเวณกลุ่มก้อนเมฆกลุ่มเมฆฝนที่เชื่อมโยง
ระหว่างหย่อมความกดอากาศต่ำสองหย่อมนี้
แน่นอนในบริเวณใดก็ตามแต่ที่มีห่อมแบบนี้

จะทำให้บริเวณนั้นมีโอกาสเกิดฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ

คาดการณ์นี้เป็นการคาดการณ์จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
โดยพบว่าตอนนี้เองจุดที่มีฝนตกเยอะหน่อย
ก็คือในบริเวณจังหวัดแพร่น่านอุตราดิษฐ
เลยตากกำแพงเพชรเพชรบูรณครสวรรค์อุทัยธานี
ชัยนาฏลบบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีสิงห์บุรีหนองคาย
บึงกาลอุดรธานีสกลนครนครพนม
ร้อยเอ็ดยะโสธรนะครับอำนาจเจริญอุบลราชธานี
ศรีสะเกดซูรินบุรีลำนครราชศรีมา
สระบุรีนครนายกปราจีนบุรีใช่นะครับ
กรุงเทพมหานครตอนนี้กลุ่มฝนเคลื่อนไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
นะครับเข้าปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสระบุรีนครนายกจันทบุรีฉะเชิงเทราแล้วก็สมุทรปราการนะครับใครที่อยู่บริเวณดัง
นะครับเพราะว่ากลุ่มฝนกำลังเคลื่อนตัวไปบริเวณนั้นอาจจะทำให้เกิด
การจราจรติดขัดได้ นะครับ นอกจากนี้เองหลังจากนี้เป็นต้นไปอันนี้เป็นวันแค่เริ่มต้น ออเดิร์ฟออเดิร์ฟแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทางตอนบน ครับ อ่าฮะ
จะเหนียวนำให้ร่องฝนมีการเคลื่อนลงมาปกคลุมเมืองไทยของเรา
เป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝนหลังจากนี้ สาม วันนะครับ
เป็นการคาดการณ์โอกาสการเกิดฝน
พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนตกเยอะนะครับ
สีแดงคือตกเยอะหน่อยสีเหลืองลองลงมาสีเขียวเบา
นี่คือวันนี้นะครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่จะอยู่แถวลาวแถวนั้น

ถูกต้องนะครับคำนวณต่อไปนะครับอีกวันหนึ่ง
สังเกตว่าหย่อมฝนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ
ภาคเหนือฝั่งตะวันตกขออภัยนะครับ

อีสานตอนบนคำนวณไปอีกหนึ่งวันครับ
ดูนะครับจะสังเกตในบริเวณพื้นที่ตอนบนภาคเหนือนะครับ

จะมีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้น
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าว

ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการนะครับ
ติดตามเรื่องของการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่อง
ปลายสัปดาห์นี้ฝนตกเพิ่มมากขึ้น
หลังจากที่พายุโนรูเขาขึ้นฝั่ง
ก็จะทำให้ฝนกลับมาตกบ้านเราเยอะขึ้นแหละ
พายุส่วนใหญ่ถ้าหากมีการก่อตัวขึ้น

อันนี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นในประเทศจีนของเรา
สภาพอากาศก็มีผลต่อการใช้ชีวิตมาก
ระหว่างกดก็เดินเดินไปตามปกตินะครับ

นี่คนลงไปเก็บตังค์ในท้องถนน
เงินที่อยู่ในมือปลิวว่อนไปนะครับ

เจ้าของเห็นคนวิ่งไปเก็บเงินแล้วก็

เจ้าของเห็นคนวิ่งไปเก็บเงินก็สึกเล็กน้อย

สำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในระยะนี้

โปรดติดตามตอนต่อไป